ครั้งที่สองเพิ่งทำไปเมื่อเดือนหนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวจะทำครั้งที่
ครั้งที่สาม ก็ก็ทำ ครั้งที่สองทำอะไรมาบ้างครับ

หน้าผาก นะฮะแล้วก็ เอ่อ ใต้ตา
อะไรอย่างเงี้ย อืมผลลัพธ์เป็นไงบ้างคะคุณอา
ก็ดีฮะแต่ยังไม่หายแล้วยังบวมอยู่เลยเนี่ย นะครับ ก็ เอ่อเนี่ย อ๋อ อ๋อ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปผ่าตาต้อมา
ว่ามันมันก็เลยมีเอฟเฟกต์ด้วย แล้วพอดีมามีข่าวที่จะต้องแถลงข่าวในนี้ด้วยนะครับ
ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รอเวลาให้มันหาย
พอดีเห็นน้องทำซิกแพคมาสวยอะ ก็ ก็จริงๆก็ก็มีความรู้สึกว่าเรารักตัวเองอะนะ
เราก็อยากให้อะไรกับตัวเองแล้วก็ เอ่อ น้องด็อกเตอร์เขาคิดราคาพิเศษ
ดีปรึกษาให้ทาง
ก่อนทั้งหลังอะไรควรทำไม่ควรทำ อย่างจากครั้งแรกมาจนถึงครั้งที่สองทำไมถึงเลือกที่จะทำเพิ่มอีกอะคะ จาก ครั้งแรกมันไม่โอเคหรือยังไง ก็ ก็

ที่ไปนั่นนะฮะแต่ว่านี่มันสามปีกว่าแล้วนะ
เราดูแป๊บๆนะดูเมื่อเร็วๆนี้นะ
สามปีตั้งแต่ห้าเก้า ห้าเก้าต้นปีอะเดือน เดือนกุมภาพอดีแม่ผมเสียพอดีตอนนั้น นะฮะ ค่ะ อืม
แล้วก็ผม ก็ได้ มารู้ข่าว ว่า ถูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ก็ก็เห็นใจเขาอะนะ
ที่แรกก็ก็ตกใจเหมือนกันนะ แล้วก็ก็มามาให้กำลังใจกัน
พูดเท็จอะแล้วเขาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของของคดีความก็เลยไม่อยากออกมา

เห็นคุณอาพูดว่าเมื่อกี้เหมือนแบบ โดนวิพากษ์
มั่นใจเหมือนกันว่าเราติดเสพติดศัลยกรรมอย่างเงี้ย ก็มี
หลาย ๆ คนถามว่าผมมาเสพติดหรือเปล่า

ผมก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ทำ ก็เนี่ยแบบทำบ่อย ทำ ถี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ บ่อยทำ ไม่หยุด

คือด้วยเหตุผลอะไรเราถึงทำอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ก็ก็ไม่อยาก

มากขึ้นเนี่ยแม้ว่าเราจะดูแลตัวเอง

มันก็ได้ระดับหนึ่ง

เรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ก้าวไปถึง

ระดับ แสนปลายๆเดี๋ยวนี้

เออ เรายัง เรา คือเรียกว่า
ยังสามารถที่จะ ดูแลตัวเอง

ตัวพ่อก็ยังนะยังเป็นปู่

ก็ไม่อยากแก่อะ

สิบ หกสิบกว่าแล้วเนี่ยนะ

ในหน้าผมไม่มีซิลิโคน และการทำครั้งที่สองครั้งนี้ได้คุยกับครอบครัวอีกครั้ง

เพราะตังเราไม่ใช่ตังเขา ทำเลย

ว่า ไงบ้างคะ ว่ายัง ไงบ้างอะคะ ไม่ว่าอะไรฮะ

ดีด้วยดี ถ้าอย่างนี้แบบ กลัวไหมคะแบบว่าคน หน้าเปลี่ยนจำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยแบบมันจะกระทบกับงานกับอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ เขามีคงคงจำได้นะ ไม่

แต่ก็ก็ไม่รู้ว่าทุกคนดูแล้วเป็น

แปลงไหมล่ะ

ก็ไม่มีแผล มันอาจจะเป็นเรื่อง

ก็ก็เป็นไปได้แต่ผมเป็นคนโชคดี
นี่มันไม่มีแผลเนี่ย

แปลกปลอมตรงไหน หย่อนคล้อยไป

ที่ตัดสินใจครั้งครั้งที่สามนี่คือต้องทำอะไรบ้างคะ อ๋ออาจจะเป็นเรื่อง
ของ เอ่อผมมีความรู้สึกว่าจะ

แล้วก็ปรึกษาดรเขาน้องดรเนี่ย

ใส่แบบซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย

มันก็แค่ อะมีจมูกใช่ไหมคะที่ทำและอะไรอีก

ที่แผนเนี่ย คือ ทำ ทำไมอยากมีซิกแพคหกสิบสามแล้ว
โอ้โหเคยเห็นไหมที่มีคลิปคนอายุแปดสิบกว่าออกมาเล่นเวทตัว
อันนั้นเขาของจริงนะผมไม่รู้นะว่าเขาทำซิกแพคหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าถ้าหาว่าผมสั่งแล้วผมจะให้ดู ว่ามันเป็นยังไงว่าเขาทำได้ดีไหม
อย่างน้อยก็ทำให้คนวัยอายุหกสิบกว่าอย่างผมเขาก็มีความฝันที่เขามีกำลังในการซื้อ
เพราะว่าผมอายุมากแล้วไงไปหักโหม
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็หัวใจวายตายเราก็แค่ โอเคออกกำลังกายเบาๆในบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยซิทอัพบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ถึงขนาดไป โอ้โห
วิดพื้นหรืออะไรเดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องยืน
เครื่องเดินอะไรอย่างเงี้ยมีไม่ต้องไปเดินตามสวนสาธารณะ
ที่เราที่คุณอาเลือกทำแบบนี้คือมันเป็นความสุขทางใจ ของ เรา สนุกครับ สุขดิ คนที่

คนที่ทำเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยไง อืม อืม

ไม่ทำอะ มันกลายเป็นว่าเรายึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอก ก็
ก็ทำยังไงได้แล้วเดินไปไหนโอ้โหเดี๋ยวนี้แก่จังอ้วน
ก็มันก็เฟกอะ ใจเรามันก็ไม่ไม่นั่น อืม
ตราบใดถ้าเรายังยืนอยู่ในโลกของนักแสดงแล้วเนี่ย
มันก็ไม่มีอะเออดูดีนะโอ้ยไปทำ
มันก็มีความสุขอะแต่ถ้าคุณบอกโอ้โหดูแย่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ

คือเรียกว่าที่ผ่านมามีแต่คนชม
ก็ถึงก็ไม่ชมก็บอกโอเคก็ดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย

ผ่าตัดอย่างที่บอกจะทำซิกแพคอันนี้มันถือเป็นการผ่าตัดใหญ่ไหมคะแล้วแบบมันจะเสี่ยงกับในวัยหกสิบสามหรือสุขภาพ อ๋อไม่
หรอกครับเพราะว่าคุณหมอเขาก็ต้องคือก่อนที่
เขาจะจะไป เราไปทำ surgery หรือศัลยกรรมเนี่ยเขาต้องให้เราไปวิ่งสายพาน
เขาต้องตรวจหมดฮะทั้งเลือดทั้งหัวใจ
ไม่ใช่สมัยก่อนนะเพราะเขาเป็นอะไรไปก็ต้องรับผิดชอบ
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยหมอเนี่ยเขาจะต้องมีการป้องกันในระดับหนึ่ง
นะถ้าคุณวิ่งไม่ผ่านกำลังคุณไม่ดี ระบบความดันคุณไม่ได้
เขาไม่กล้าไป มันต้องแล้วแต่ด้วยนะครับ ตอนนี้มันเป็นเป็นเคสอย่างนี้ขึ้นมา
จริงครอบครัวมีท้วงติงไหมครับเพราะอายุเรามากขึ้น
ไม่อะค่ะเขาไม่ได้บอกอะไรเลยก็ ก็ โหเดี๋ยว ตามใจคุณพ่อ
ลูกสาวก็ยัง มี เติม บ้างเลยมัน ธรรมดาแล้ว ลูกๆ ผมก็สามสิบ กว่าหมดแล้วเติมบ้างใช่ไหม คะ เออใช่ค่ะ ทุกคนต้องเติม นะคะ
คุณอาค่ะคุณอาตั้งใจจะทำศัลยกรรมถึงอายุเท่าไหร่คะ อ๋อก็
ไม่รู้สิมีอะไรใหม่ๆมาก็ลองไปก่อน
ดีกว่า เอาทำไปเรื่อยๆไม่เห็นเป็นไรเลยมีความสุขคืออยากทำไปเรื่อย
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำกันแต่ไม่ได้มีออกมาพูดอย่างผมอะไรอย่างเงี้ย
พี่หลาย ๆ คนก็ทำกัน แต่ว่าไม่ได้มีการ
บังเอิญจริงผมว่าไม่มีข่าวอะนะเขามีเรื่องไฟท์กันอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะในโลกของ ของ
ของสังคมอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนเราทำสามครั้งมันก็น่าจะครบทั้งตัว อืมก็ไม่เกี่
ใช่ไหมเรากินแล้วยังอร่อยอยู่เออเราก็จะทำไป

เราก็ชอบอะนะฮะ จริงๆเราส่องกระจกอยากทำอะไรเพิ่มไหมคะในตัวอะไรครับ ก็ไม่รู้
ทำอะไรได้ก็ทำไปแต่จริงๆนะอะไรก็แล้วแต่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีที่สุดแล้ว
ผมก็ไปเริ่มมาสามอาทิตย์ละ ก็รู้สึกดีดี
เป็นการเป็นการ ฉีดใช่ไหมครับ ทำอะไรคะใช่ฮะ
จริงแต่ว่าอะไรเนี่ยอาจจะมาจากต่างประเทศนะฮะ
มูลค่าเข็มละประมาณเท่าไหร่คะคุณอาสามครั้ง
ก็ระดับระดับระดับแสนเนี่ยแต่ไม่ใช่แสนปลายไม่ใช่แสนเกือบล้าน
สมัยก่อนเนี่ยก็เคยมีเหมือนกันก็บอกเออเจ็ดแปดแสน
แต่ก่อนแรก ๆ มาเลยสามล้าน สองล้านหรือล้านหนึ่งเราก็ไม่ไหว
มาแปดแสนแล้วก็ยังไม่ไหวเออพอมาเหลือมาไม่ต้นต้นนึงนะฮะ ค่ะ
มูลค่าทั้งหมดที่ที่ตอนนี้ทำ

แต่ว่าเกินล้านใช่ไหมคุณ อา สิบ ไหมคะ ไม่ถึงอะไม่ถึงก็

แต่ว่าก็ได้เคสพิเศษจากโน่น

โอ้ผมผมไม่เลย ผมจะไม่ใครมาถามอะ ถาม
คุณไปถามกันเอาเองแล้วไม่แนะนำมาทางผมด้วย

ถ้าเกิดเขาผิดพลาดมาผมเป็นต้นต้นเหตุ
แล้วผมก็บอกลูกๆบอกนะอย่าแนะนำใครนะ

แค่คุณถือแก้วสุราไว้อันเดียวคุณยังไม่ได้บอกนะ

เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้เรื่องนี้อันตรายมาก
กับการที่จะเอาไปเป็นคำแนะนำให้กับคนนู้นคนนี้

ผมบอกกับน้องดรนะผมไม่แนะนำใครนะ

แต่ส่วนที่ใครจะมาทำเนี่ยผมก็ไม่แนะนำมาก

อืม คือไม่ได้มองว่าตัวเองจะเป็นไอดอลในด้านนี้ ใช่ไหม ไม่ไม่ หรอกครับ
โอ้โหคนอื่นที่เขาทำมันเยอะกว่าผมอีก
ที่ผมมามาน้องดรเนี่ยผมผมเห็นใจเขา

แกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง
เพราะว่าเขามีคอนฟลิกต์อะไรกับใครหรือเปล่า
อะค่ะครั้งที่สามจะทำเมื่อไหร่อะคะวางแผน
เนี่ยฮะดูเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนด้วย
ผมอาจจะทำก็ต้องต้องรีบแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดผมมีงานขึ้นมาเนี่ย
แต่เขาบอกไม่ได้มีอักเสบอะไรมากมาย
ถามน้องน้องที่เขาทำดูนะถามเออเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขี้เกียจไปยกเวทอะไรอย่างเงี้ยมากมาย

ใช่ไหม หลัง ทำนี่ถอดเสื้อไหมคะคุณอาจะ ถอดเสื้อถ่าย ภาพให้เห็นในสื่อไหมคะเออแต่ว่า อะไรนะ โชว์ หุ่นถอดสิให้ดูเลย กล้าม

อ่าแสดงว่าภายในก่อนหมดหน้าฝนนี้
อาจะทำครั้งที่สามใช่ไหมคะ จะทำ

แน่เลยอุ้ยฟอร์มันจะมี
พุงอยู่หน่อย อะค่ะแนะนำคนที่เขาอาจจะอยากทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยว่าจริงๆแล้วมันต้องคิดคิดยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ เป็นความสุขทำ เลยครับ ผม
ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นหมอของดรเซนปิงนะ
แต่ว่าน้องดรเนี่ยเขาเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
เขาก็สามารถแนะนำคุณผู้หญิงได้
ส่วนผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเป็นเคสที่บอกว่าโอเคบอกว่าจะเป็นเคสแรก
แต่ว่าหมอทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยก็มีความสามารถเยอะ
ให้หากันเอาเองมีเพื่อนๆมาเฮ้ยช่วยลดให้หน่อยบอกว่าอย่าดีกว่า
แนะนำใครเลย เพราะผมรู้ว่าถ้าถ้าเกิดเขาไม่ดูแลตัวเองเนี่ย
จากโดนเพื่อนด่าแล้ว ถ้าเป็นคนอื่นไปแนะนำเขา
มีความผิดด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวรอตอนหลังทำเนาะคุณอาเนาะ นะคะ ใช่